ก็คู่ผสมพอมาเปลี่ยนคู่พี่ป้อใช่ไหมก็ เริ่มจากที่ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกัน
ก็อยากลองเล่น พอเล่นไปแข่งไปมันไม่ได้กดดันมันเล่นแล้วมันสนุกครับ
สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ก็คิดว่าเป็นการ เชื่อใจกันและกัน
ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็คือทำให้จากสองคนมันเหลือแค่คนเดียวแล้วมันไปต่อได้เร็วครับ
ถ้าเป็นเป้าหมายที่สูงที่สุดก็คือเหรียญทองโอลิมปิกนะครับที่ตั้งไว้
ส่วนถ้าเป็นเป้าหมายย่อยก็อยากจะ เก็บแชมป์ให้ได้ทุกแมตช์สักให้ได้สักสักหนึ่งครั้ง
ให้เรามีชื่อได้แชมป์แมตช์นั้นตลอดอะไรเงี้ย
โอลิมปิกครั้งหน้าก็จะคว้าเหรียญทองกลับมาให้ได้ครับ
สำหรับบาสมีไอดอลทั้งหมด สาม คนครับในชีวิตตอนนี้
ก็คือถ้าเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยคนที่ทำให้เริ่มเล่นก็เป็นพี่แมนครับ
บุญศักดิ์ตอนนั้นเขาเป็นประเภทเดี่ยวที่เก่งที่สุดในประเทศไทย

ตอนนั้นเรา อยากเล่น

อยากลองมาเล่นแบบพี่เขาอยากเก่งแบบพี่เขาครับ
สักพักหนึ่งพอเริ่มได้ ได้เปลี่ยนมาจากเดี่ยวมาเป็นประเภทคู่ครับ

เป็นนักแบดที่ฝีมือดี

ก็เลยอะลองศึกษาพี่เขาเรื่อยๆ
พอไปอีกขั้นหนึ่งระดับโลกจะมีเป็นคนจีน

เขาเก่งประเภทคู่ผสมด้วยเก่งชายคู่ด้วย

ก็คิดว่าเป็นด้านความความเร็วความคล่องคล่องตัวของตัวเอง
ที่ว่าเราสามารถ โผตบบินตบได้ทั่วคอร์ต

เป็นเน้นการเล่นเล่นเร็วมากกว่าครับ
จริงๆเป็นคนชอบเล่น แล้วชอบเล่นหลายหลายอย่าง
เช่นฟุตบอลเทนนิสอะไรอย่างนี้

พ่อกับแม่ไม่ค่อยอยากให้เป็นกีฬาปะทะกลัว

ก็เลยเปลี่ยนไปเล่นเทนนิสอะไรอย่างนี้
แต่พอเทนนิสปุ๊บมันจะมีบ้านไกลกับอากาศร้อน
ก็ก็เลยเปลี่ยนจากเทนนิสมาเป็นแบดมินตัน

แล้วก็ชอบมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
เริ่มเล่นแบดตอนอายุเจ็ดขวบครับ
ตอนนั้นก็เรียนไปด้วยเล่นไปด้วย
แต่ก็คือชอบเล่นกีฬามากมากมากกว่าเรียน

จริงเลยก็คือเป็นชีวิตประจำวันเลยครับ
จริงๆการเล่นแบดมินตันก็มาจากชีวิตเราเนี่ยแหละว่า
ชีวิตเรา มีการทำตัวเราเป็นยังไง
มันก็ออกมากับการตีแบดมินตันนี่แหละครับ
ว่าแบดมินตันมันจะต้องมีระเบียบวินัยส่วนหนึ่ง

การแบบตีแบดมินตันมันก็จะมีมีคอร์ตเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม

แต่ทีนี้มันจะมีระเบียบมันจะมีการยืดหยุ่นได้
เช่น ความสูงของของเน็ตอย่างเงี้ย

แต่ว่ามันยืดหยุ่นคือตีสูงได้เท่าไหร่ก็ได้
ก็คือการ ที่เราเหมือน เอ่อมีกฎระเบียบแต่ก็สามารถหย่อนได้
ก็อยู่ที่ว่าระเบียบวินัยเราดีหรือเปล่า
และการใช้ชีวิตเราเป็นยังไงมันก็ออกมาทางนั้นแหละครับ
เพราะว่าตอนเด็กคือ ไม่มีสปอนเซอร์เลย
คือต้องส่งแข่งเองต้องหาซื้ออุปกรณ์เอง
เวลาไปแข่งต่างต่างจังหวัดอย่างนี้ครับ
ผู้ปกครองก็ต้องลางานตามไปดูด้วย
ก็ถ้าไม่มีผู้ปกครองตรงนั้นที่ลองสนับสนุนเราจริงๆ
ก็คือเราก็คงไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
สำหรับนักกีฬาแบดมินตันทุกคนเริ่มเล่นเดี่ยวมาก่อนอยู่แล้ว
แล้วก็การที่ผมได้เปลี่ยนจากประเภทเดี่ยวมาเป็นประเภทคู่
ก็เริ่มจากพี่โอมครับโค้ช
ก็ได้เห็นว่าอาจจะรูปรูปรูปเอ่อรูปร่างตัวเล็กด้วย
แล้วก็การเคลื่อนที่มันดูไปในประเภทคู่มากกว่า
ก็เลยคิดว่าลอง ให้มาตีคู่ดู
แต่พอลองเสร็จแล้วปุ๊บมันพัฒนาการมันมันเด้งมันเด้งเร็วกว่าเดี่ยวเยอะ
แล้วก็พวกผลงานมันออกมาชัดเจนว่าเราไปในทางนี้ดีกว่าเยอะครับ
ก็ตอนนั้น สองพันสิบสี่ ครับ ได้แข่งเยาวชนโลก
คือตอนนั้นแค่แบบพยายามทำให้ดีที่สุดทุกแมตช์

จริงก็มีความโชคดีด้วย
เพราะว่าคู่แข่งที่แข็งบางทีมันไปตัดกันเอง

จนมาเจอเราเราก็เราสามารถชนะคู่นี้ได้
ชนะคู่นี้ได้จน จนเราได้แชมป์

แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราไม่ได้คาดหวังผลกับมัน
แล้วเราสามารถทำได้ดีกว่าไปคาดหวังแล้วมากดดันตัวเองครับ
ก็คู่ผสมพอมาเปลี่ยนคู่พี่ป้อใช่ไหม
ก็เริ่มจากที่ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกัน

พอเล่นไปแข่งไปมันไม่ได้กดดัน

ก็คือใช้ความสามารถเฉพาะ

แล้วพอเล่นปุ๊บมันก็มีแพ้บ้างชนะบ้าง

เริ่มได้เข้า ได้คุยกันได้ ซ้อมแบบคู่กัน

จน แก้ไขข้อบกพร่องได้ได้น้อยลงเรื่อยๆครับ

ตั้งเป้าไว้ว่าจะคว้าเหรียญทองกลับมาให้ได้
แต่ว่าทีนี้ก็ เราไปพลาดท่าแพ้อังกฤษครับ
รอบแบ่งกลุ่มกลายตกเป็นที่สองของกลุ่ม
แล้วทีนี้จับฉลากไปเจอกับญี่ปุ่น
แล้วก็เราก็แพ้กับญี่ปุ่น

แต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะมีหลุดบ้าง
หรือว่าอะไรเรื่องการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น

ก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตใหม่ครับสู้ใหม่
ก็เป็นแมตช์เดียวที่แพ้แล้วรู้สึกว่าแบบ อยากพักสักพักหนึ่ง
เพราะเหมือนกับว่าเรา เราเตรียมมาแมตช์นี้โดยโดยเฉพาะอะไร
แล้วพอแพ้ปุ๊บเราก็คิดกับมันนั่นแหละว่า
ทำไมเราถึงแพ้เราทุ่มเทกับมันมามาก
จนสักพักหนึ่งก็ ก็ไม่เป็นไรยังไง
ก็ต้องกลับมาสู้ต่อครับ

ก็กว่าจะถึงทุกวันนี้เราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะครับ
ก็ทั้ง ทั้งชนะทั้งแพ้
แล้วก็สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จทุกวันนี้
ก็คิดว่าเป็นการ เชื่อใจกันและกัน

ก็คือทำให้จากสองคนมันเหลือแค่คนเดียว

ก็จะพยายามรักษาจุดนี้ไว้ให้ได้มากที่สุดครับ
คิดถึงโค้ชคิดถึงทีมงานที่ที่เป็นอยู่เบื้องหลังเรา
ที่เขาช่วยสร้างเรามา
ไม่ได้มีแค่โค้ชไม่ได้มีแค่คู่หูเราที่ทำได้จนถึงทุกวันนี้
มันมีทั้ง ทั้งอาจารย์เจริญครับที่เป็นด้านวิชาการกีฬา

แล้วก็โค้ชอีกหลายๆคนเลยครับ

ถ้าเป็นเป้าหมายที่สูงที่สุดก็คือ
เหรียญทองโอลิมปิกนะครับที่ตั้งไว้
ส่วนถ้าเป็นเป้าหมายย่อยก็อยากจะ
เก็บแชมป์ให้ได้ทุกแมทสักให้ได้สักสักหนึ่งครั้ง
ให้เรามีชื่อได้แชมป์แมตช์นั้นตลอดอะไรเงี้ย
โอลิมปิกครั้งหน้าก็จะคว้าเหรียญทองกลับมาให้ได้ครับ